ปี
พันห้ามร้อยสามสิบเจ็ด หารรักษาจิตหรือเนรนแอร์
สามเณรวัดหนองระกำอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี

หลังมีภาพนำศพทามรกมาย่างทำพิธีปลุกเสกกุมารทอง

จนกรมการศาสนาแจ้งความดำเนินคดี
ในข้อหาอวดอุตริมนุษยธรรม
ต่อมาศาลจังหวัดสระบุรีพิพากษาจำคุกหนึ่งปี

นะฮะเลี้ยงปิ้งย่างต้องเนรนแอร์นะฮะ
ยังยังไม่เสร็จตำรวจต้องมาต้องข้อหาเขาเนรนแอร์เป็นฆาตกร
แต่เราคิดเราเราไม่ได้ไปฆ่าเด็กเนี่ย
หลังพ้นโทษเนรนแอร์กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านทรงไทย
บนพื้นที่ห้ามไร่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
เขาใช้สถานที่แห่งนี้ทำเสน่หยาแฝดให้แก่ผู้ที่ศรัทธา เอาเพราะอาชีพนี้ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฮะจะให้ผมไปค้ายาบ้าได้ยังไงจะให้ผมไปเป็น
ผมเป็นนักไสยศาสตร์ผมเรียนมาทั้งไสยศาสตร์มาทั้งชีวิตอะฉายานี้ไม่ได้มาอย่างโชคช่วยครับ ผมได้มาอย่างฝีมือล้วนๆครับเพราะชื่อเสียงผมตั้งแต่คนไม่รู้จักกันตั้งแต่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเป็นสองเป็นสาม ก็ทำไปความจริงอะได้ผมมาแล้วได้ผลน่ะผลมาได้ได้ผลก็ต้องปากต่อปากสิครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เณรแอร์ได้แต่งงานกับชมัยพรเขายังคงยึดอาชีพเป็นหมอเสน่ห์
แต่ก็ต้องเลิกรากันไปเมื่อชมัยพรอ้างว่าทนพฤติกรรมของเนรนแอร์ไม่ไหว
ที่เขามักจะหลอกลวงหญิงสาวที่มาทำพิธีศัยศาสตร์
สิบปีต่อมาชมัยพรฟ้องหย่าและร้องเรียนต่อมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
เนรนแอร์เป็นจอมลวงโลกมีพฤติกรรมต้มตุ๋นหลอกลวงอ้างทำพิธีศัยศาสตร์
หลอกข่มขืนหญิงสาวที่หลงเชื่อแถมยังแอบถ่ายวีดีโอเอาไว้เพื่อแบล็คเมลเหยื่อ
เหมือนช้างสารเมียเก่าข้าเก่ามีรักเปิดประตูให้โจรเข้าบ้าน นะฮะ นะฮะเพราะความอยากมาก นะฮะ
ผลประโยชน์มันมากมันก็อะไรก็ตามมาเพราะความอยากแต่ดูเขามาเล่นงานเราอะ
ตำรวจสอบสวนขยายผลจนมีพยานหลักฐาน
กระทั่งเช้ามืดของวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดตำรวจบุกจับเณรแอร์ที่บ้าน
พบอยู่ในห้องพักกับหญิงสาววัยสิบเก้าปีเธอยอมรับว่ามาพบเนรนแอร์เพื่อให้ทำเสน่ห์ให้
แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าทำพิธีจึงต้องยอมร่วมหลับนอนกับเนรนแอร์
เมื่อตรวจค้นในบ้านพบเครื่องรางของขังและอุปกรณ์ทำพิธีศัยศาสตร์อยู่เต็มบ้าน
ไม่เพียงเท่านั้นยังพบยาไวอากร่ายากล่อมประสาทซุกซ่อนอยู่ใต้ฐานพระภายในห้องทำพิธีของเนนแอร์ด้วย
เนรนแอร์ถูกควบคุมตัวมาสอบสวนเขาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะการข่มขืนหญิงสาวที่มาพบเพื่อให้ทำพิธีทางศัยศาสตร์โดยอ้างว่าหญิงสาวยินยอม
เนรนแอร์ถูกแจ้งข้อหาช่อกงประชาชนมีผู้เสียหาย ยี่สิบห้า คน
เมษายนสารพิพากษาจำคุกเนรนแอร์เป็นเวลาหนึ่งร้อยปี
คำให้การของจำเลยมีประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีอยู่บ้างจึงลดโทษเหลือจำคุกเจ็ดสิบห้าปี
แต่ตามกฎหมายจำคุกได้ไม่เกินยี่สิบปี
เนรนแอร์ถูกคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวางเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมได้รับการอภัยโทษหลายครั้ง
พ้นโทษ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ออกมาใช้ชีวิตที่บ้านย่านดอนเมือง
ยังคงรับตรวจดวงชะตาลงคาถาเมตตามหานิยมมีลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนมาตลอด
โดยไม่หวนกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก